ไปกันที่ริมชายหาดจอมเทียนกันหน่อยละกันค่ะ
ดีโอเคโอ้โหทะเล เพื่อนแก๊งเพื่อน
เบียร์กัญชาน้ำท่อม
บุหรี่ไฟฟ้ากับแก้ม

และเรียราชเรียราชนี่คืออะไร

ดอมรีสอร์ทที่เขาอยู่ติดริมทะเลน่ะ

เอาได้ที่แล้วโอ้โหไอ้นั่นก็เปิดเพลง
นี่ก็เปิดเพลงแล้วนักท่องเที่ยวที่เขาเข้าพักที่โรงแรม

แล้วดูสิตามชายหาดเพียบขยงขยะต่าง
ไม่ต้องบอกหรอกว่ามีอะไรบ้างอันนี้เห็นแก้วเครื่องดื่ม

มันทิ้งเอาไว้ตรงหาดจอมเทียมพัทยาแบบนี้
คือเวลาเขาจัดระเบียบอย่างก็ไปทำเละอีกอย่าง

นักข่าวของเรานะไปตรวจสอบเมื่อวาน
ไปเจอพวกแบบนักดื่มที่เขายังนั่งรวมตัวเป็นกลุ่ม

มานั่งล้อมวงแบบนี้เนี่ย เห็นไหม
แล้วก็จะเปิดเพลงผ่านบลูทูธ

ก็คุยกันเสียงดังร้องเพลงเมา
แล้วก็แบบเอาเต้นกันอยู่ริมหาดแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คือจะมาตั้งวงกงเล่ากัน
เหมือนกับมาต่อ อารมณ์ยัง ค้างอยู่อะ อ๋ อ
คือแบบไม่ได้ไปกลับไปกินข้าวต้มแล้วกลับไปนอนที่บ้าน
เปล่าเลยมานั่งต่อกันแบบนี้ ครับ
แล้วกลุ่มผู้ชายก็เดินไปยืนฉี่ริมทะเล

แต่คนที่ได้รับผลกระทบผู้ประกอบการโรงแรมแถวนั้นสิ
นี่ไง นี่ยืนชี้ให้เห็นเลย
แล้วไม่ใช่กลางคืนด้วย พ่อคุณ
จะมาถึงเช้า แล้วไง เอ้ยเดี๋ยวก่อนเวลาฉี่ลงไป
คลื่นก็ซัดเข้าฝั่งเหมือนเดิม ใช่ก็นั่นแหละ
เนี่ยมายืนตรงนี้โอ๊ย

คนที่ได้รับผลกระทบกลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมแถวชายหาดจอมเทียน

โมงเช้าจะมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์เหรอ?
เหม็นอึ๊บเลยกลิ่นฉี่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
แล้วที่หนักสุดเนี่ยลูกค้าบางคนเขาบอกไม่ไหวหรอก
ไม่อยากเจออะไรแบบนี้ยกเลิกแคนเซิลไม่จองแล้ว ครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดระเบียบหน่อย
แล้วปัญหานี้นะเราไปถามทางรองนายกเมืองพัทยาค่ะ
คุณวุฒิศักดิ์บอกว่าพื้นที่ชายหาดมันเป็นพื้นที่เปิดไง
ก็ทำได้แค่ขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยว
ก็ยอมรับแหละเจ้าหน้าที่ของเราเองก็อาจจะไม่ได้มีมากเพียงพอ
พัทยาเขาจะเร่งหาแนวทางแก้ไขปัญหานี้ต่อไปนะ

คุณผู้ชมเสนอไอเดียกันมาได้นะ
นอกจากที่ให้เจ้าหน้าที่เขามาแบบตรวจตาอยู่ ตลอดแล้วอะอืม
อาจจะต้องปลูกฝังตั้งแต่จิตสำนึกเลย
ให้มองภาพนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น
เขาเคยสอนว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
เคยไปถึงแล้วเป็นยังไง
ตอนเราจากออกมาให้มันเหมือนเดิม